นี่แฟนเขาหนุ่มเค้ก

เค้กที่เป็นหลานของคุณนันทิดา

ไปโพสต์เซ็กซี่เป็นลิซ่าแบ็คพิง

เป็นทริปที่หลายคนบอกอู้หูมันยังไงกันนี่

ใช่ไปฟังสัมภาษณ์แล้วก็ไปดู
เซ็กซี่อะไรขนาดนั้นนะคะ
หลังจากแต่งงานแล้ว อืมเกยกัน แต่งแล้วทำอะไรก็ได้
เลย ล่าสุดที่ไปเที่ยวเนี่ยค่ะ
ก็จะแบบว่ามี

เออก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะลองท่านี้ดูดีกว่า

เรายังเที่ยวกิจกรรมที่พวกเราทำยังเป็นกิจกรรมผ่านผลประมาณนึง
สเก็ตบอร์ดทั้งการดำน้ำ
ดังนั้น ปั่นอยากใช้เวลาอยู่กับเขาตรงนี้ให้ให้แบบเต็มเหนียว ว่านางถ่ายละครสามเรื่องแล้วก็ บูทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าทาลิซ่านี่ก็สวยนะ คะ นี่เห็นบอกว่าจะไปฮันนีมูนต่อลีเป้ด้วย แต่น้องลีเป้ยังไม่มานะคะ รอกัน ไปค่ะ ค่ะ ค่ะ เออค่ะ